คุณผู้ชมมาตามกันต่อนะคะจากเหตุการณ์ที่พระเอกชื่อดังนะคะคุณเอสกันตะพงศ์ค่ะ
คือเกิดวูบนะคะแล้วก็หมดสติไปจนต้องปั๊มหัวใจ
ระหว่างที่เขาไปออกงานที่เป็นพิธีกรงานอีเวนต์เนี่ยแหละค่ะของช่อง

ผ่านมาสองเดือนคุณผู้ชมอัปเดตล่าสุดนะคะ

อาการยังอยู่ในขั้นวิกฤตนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางด้านภรรยาก็ได้โพสต์ชี้แจงข่าว

และขอให้ทุกคนช่วยกันภาวนาให้สามีของเธอ

ล่าสุดนะคะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้สอบถามเรื่องราวดังกล่าว

ผ่านทางเพื่อนสนิทของเขาเนี่ยค่ะ
คนนี้คุณผู้ชมคุณหลุยเฮสนะคะ

เขาเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเลยค่ะ

ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเนี่ยตามภาพที่เห็นคือ
ทำงานปกตินะคะแต่ว่ามันอัลดอร์เนาะ
แล้วก็คือว่าทำงานอยู่ดีนะคุณผู้ชม

พูดคุยกันก็แบบว่าซ้อมบงซ้อมบทอยู่เลยค่ะ

ก่อนที่จะวูบเนี่ยเหมือนเริ่มแบบยืนเซ

หน่วยทีมแพทย์ฉุกเฉินเข้าประถมพยาบาลทันทีค่ะ

ณเวลานี้คุณหลุยเองแจ้งว่านะคะ

และตอนนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้ทั้งคุณเอส

หันไปมองแล้วก็เห็นพี่เขามีอาการเหมือนแบบขยับตัวนิดนึง
ผมก็เลยนึกว่าแบบพี่เขาคงเหนื่อยคงร้อน
แบบอาจจะไม่ทราบว่าจะเป็นลมหรืออะไรหรือเปล่า

วันนี้เขาไม่สบายหรือดูอ่อนเพลียอะไรไหมคะ

พี่เอสเป็นคนที่ดูสุขภาพร่างกายแข็งแรง
แล้วก็เป็นคนที่ดูแลสุขภาพมากครับ
ผมติดตามตามข่าวเลยครับติดตามตามข่าวครับ
ว่าไม่ได้อัปเดตกับภรรยาเขาโดยตรงใช่ไหม

เราทุกคนเป็นกำลังใจให้รวมทั้งแฟนละคร
แฟนช่อง แฟนที่ดูทีวีในประเทศไทย
ก็คือผมเชื่อว่าทุกคนให้กำลังใจพี่เอส
ก็ขอให้พีเอสหายไวแล้วก็กลับมาแข็งแรง
กลับมาเล่นละครกับพวกเราเหมือนเดิมครับ
ซึ่งทุกคนก็ส่งกำลังใจรวมไปถึงพวกเราด้วยนะคะ
เช่นเดียวกับนักแสดงหนุ่มคุณโน๊ตวัชรบูลค่ะ
บอกกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐเช่นเดียวกันค่ะว่า
ตอนที่เห็นข่าวเนี่ยยอมรับว่าตกใจค่ะ
ก่อนที่น้องจะล้มป่วยไปก็ได้ถ่ายละครด้วยกันเรื่องเพลิงภัยค่ะ
ซึ่งหนุ่มเอสเนี่ยเป็นคนทุ่มเทกับการทำงานทุกอย่างเลยนะคะ
ประกอบกับช่วงนั้นเนี่ยเขาต้องทำรายการด้วยล่ะค่ะ

ต้องไปทำกิจกรรมต่างกับนักการเมืองรายการของคุณเอสช่วงนั้นนะคะ
ก็เลยทุ่มเททุกอย่างทุ่มเทมากกว่าเดิมเลย
แล้วพอผลลัพธ์ที่เขาตั้งใจออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเหมือนกันนอกจากคำว่าสงสารค่ะแล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวละค่ะส่วนกำลังใจก็นะคะก็โพสต์ให้กำลังใจแบบนี้กัน
ไป แล้วก็ขอภาวนานะคะ ขอให้เกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณเอสด้วยค่ะ ข่าวน้องนี่เป็นอะไรที่ ช็อกมากแบบ ผมพี่ไม่รู้จะหาคำพูดอะไรอะคือสงสารไปหมด
สงสารตัวน้องเองด้วยเพราะว่าช่วงนั้นเอสก็แบบทำงานหนักนะ
เล่นละครด้วยกันละครบูแล้วก็ทำรายการ
ก็รู้สึกแบบโหน้องแบบทุ่มเทกับชีวิตมากทุ่มเทกับงานที่ทำมาก
แล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เราแบบ สงสารน้องสงสารภรรยาสงสารลูกอะไรอย่างนี้แบบ
เป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยจริงก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้
แล้วก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น
ส่วนเรื่องละครต่างนะคะคุณเอสก็ถ่ายเอาไว้สองเรื่อง

ซึ่งอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยรับบทเป็นคุณหมอด้วยนะ
ในเรื่องเขานะคะก็ต้องพักไปก่อนนะคะ
ส่งกำลังใจค่ะขอให้คุณเอสแล้วก็ครอบครัว
กำลังใจเยอะคุณเอสหายไวด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจกับภรรยาคุณเอส จริงลูกด้วย
เตียงเลยนะว่าไม่อยากให้คลาดสายตานะ